สวัสดีครับเมื่อวานนี้เราได้ย้ำเตือนแล้วนะครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศคงต้องกลับมาเฝ้าระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันนะครับ
ว่าระหว่างช่วงที่ผ่านมากับช่วงต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้
รวมไปถึงกลางสัปดาห์ครับภาพรวมสถานการณ์ฝนมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนตอนนี้นะครับ
ฝนส่วนใหญ่ไปอยู่ในแถวบริเวณอ่าวเบงกออยู่ในทะเลสะส่วนใหญ่นะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
หลังจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ากระแสลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
จากที่หมุนแถวบริเวณปากอ่าวเบงกอก็จะค่อยคลายตัวขึ้นมานะครับ
แล้วก็มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
สถานการณ์ฝนในช่วงวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอังคารเนี่ยนะครับ
จะพบว่าส่วนใหญ่ยังคงเน้นบริเวณภาคเหนืออีสานตอนบนอยู่บ้างนะครับ
แล้วก็จะเริ่มแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ

แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
หอบเอากลุ่มเมฆหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม
ทั้งเหนืออีสานอีสานตอนล่างอาจจะหนักหน่อยนะครับ

แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวไปดูช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับ
กระแสลมส่งเอากลุ่มเมฆกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ
แล้วก็มีการสะสมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะทำให้ในพื้นที่ดังกล่าวนี่นะครับเป็นการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้าง ใหญ่เลยทีเดียว
ซึ่งการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มเมฆแบบนี้นะครับ
ก็จะส่งผลทำให้อุณหภูมิครับลดต่ำลงครับจากสามสิบกว่ามาอยู่เพียงแค่ยี่สิบหกเท่านั้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดการณ์นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ก็ต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ